คุณผู้ชมคะคดีนี้สลดหดหูใจมากที่สุราธานีนะคะ
วันนี้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วคนก่อเหตุก็คือพ่อแท้ พ่อแท้ฆ่าลูกสาวอายุแค่สี่เดือน ค่ะ
คืออ้างว่าไปขอเงินเมียจะเอาเงินไปซื้อยาเสพติดแต่เมียไม่ให้ก็เลยทำร้ายลูก
ตีลูกแล้วก็จับลูกกดน้ำจนลูกเสียชีวิตเอาศพไปฝังเพื่ออำพรางคดีที่ป่าช้าของสำนักสงฆ์
แต่พอนักข่าวถามว่าทำไมถึงฆ่าลูกผมไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ทำ
ผมไม่ได้ทำคือปฏิเสธ บอกว่าพอลูกตายก็ทำอะไรไม่ถูกเลยเอาไปฝัง ปฏิเสธ
ปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าลูกแต่ยอมรับว่าทำร้ายลูกอาทิตย์หนึ่งทำร้ายลูกห้าวันได้
ดูสิคะทั้งตีทั้งจับกดน้ำเขาบอกแบบนี้เนี่ยตอนที่ไปชี้จุดที่เอาลูกไปฝัง
วันนี้ตำรวจกองปราบนำตัวนายสุภวัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปีผู้ต้องหานะคะ
ไปชี้จุดที่ฝังศพลูกสาววัยสี่เดือนนะคะ มีทั้งตำรวจกองปราบ
มีทั้งตำรวจสพเวียงสะแล้วลูกคือลูกแท้เลยนะ
คุณผู้ชมลูกแท้เลยนี่คือป่าช้าในสำนักสงฆ์ทุ่งโศก
อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานีค่ะ
คุณผู้ชมคะจุดที่เอาศพลูกสาววัยสี่เดือนไปฝังเนี่ยนะ
มันก็จะเป็นกองดินมีทูบปักอยู่มีขวดน้ำเปล่าวางอยู่ที่กองดิน
มีนมกล่องหนึ่งกล่องวางเอาไว้ข้างแบบนี้นะคะ
ตัวพ่อเด็กอะค่ะที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ก็น่าเครียดอะนะใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
ไปชี้จุดนะคะ ตำรวจกองปราบสองนายก็ควบคุมตัวเอาไว้
เจ้าหน้าที่อีกยี่สิบกว่านายก็วางกำลังรอบก็ดูแลความปลอดภัยแบบนี้
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานขุดเลยค่ะขุดเปิดหน้าดินค่ะ
ขุดลงไปสักประมาณสามสิบเซนติเมตร เจอผ้าขนหนูสีเขียวเป็นลายหมีนะคะ
สองผืนค่ะผืนเล็กผืนหนึ่งผืนใหญ่อีกผืนหนึ่ง
คลุมอยู่บนกล่องพัสดุเป็นกล่องกระดาษ กล่องกระดาษเนี่ยมันเปียกแล้ว
แล้วก็ขาดยุ่ยด้วยความชื้นของดินด้วยนะคะมีคราบน้ำเหลือง
มีคราบเลือดติดอยู่ที่กล่องเยอะมาก ด้านในกล่อง
สลดหดหูใจมากค่ะคุณผู้ชมค่ะคือร่างของลูกสาววัยสี่เดือนนะคะ
ห่อด้วยผ้าขนหนู มีหมอนรองคออยู่ มีชิ้นส่วนเสื้อผ้า
มีกางเกงผ้าอ้อมที่เด็กใส่แต่มันก็ขาด
มันเต็มไปด้วยน้ำเหลืองอะนะคะแมลงวันตอมส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
เพราะว่าศพถูกฝังเอาไว้หลายวันจนเริ่มเน่าเปื่อย
คือฝังตั้งแต่สิบสองสิงหาคมคือเด็กเสียชีวิตวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
ศีรษะและชิ้นส่วนใบหน้าของเด็กหลุดหายไปครึ่งซีก
โอ้โห มันเป็นภาพที่สลดหดหูใจ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างของเด็กขึ้นรถไปชนะสูตรพลิกศพ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี
เจ้าหน้าที่นำตัวนางพรณภาอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นแม่เด็กนะคะ
แล้วก็เป็นภรรยาของนายสุภวัฒน์ผู้ก่อเหตุ
ชี้จุดฝังศพลูกด้วยค่ะเธอก็ร้องไห้นะคะ
ตอนที่ยืนมองหลุมฝังศพลูกสาว นี่ค่ะเธอก็ยืนมองชี้แบบนี้
แล้วเธอก็ร้องไห้ ตำรวจนำตัวไปที่สภ.เวียงสะ
สอบปากคำเพิ่มเพราะมันมีประเด็นตรงนี้ค่ะ
คือเธอบอกว่าเธอก็นำศพลูกมาฝังกับสามีใช่ไหมคะ
แต่เธอก็แบบไม่กล้าบอกใครเพราะว่าสามีขู่เอาไว้
แต่ทางญาติญาติของฝั่งสามีบอกว่าตัวภรรยาหรือว่าคนที่เป็นแม่เนี่ย
รู้เห็นด้วยหรือเปล่าอยากให้ขยายผลตรงนี้ด้วย
ตำรวจนำตัวนายสุภวัฒน์ผู้ก่อเหตุไปชี้จุดที่บ้านด้วยค่ะ
ก็คือที่บ้านที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลเวียงสะอำเภอเวียงสะห่างจากจุดที่ฝังศพประมาณแปดกิโลบ้านหลังนี้นะคะ
เป็นบ้านชั้นเดียวนี่ค่ะก็คือจุดที่พ่อทำร้ายลูกจนลูกตายอะค่ะ
แล้วก็เอาลูกไปล้างคราบเลือดก่อนด้วยนะในห้องน้ำนะคะ
แล้วเอาศพลูกไปฝังที่สำนักสงฆ์ตอนทำแผนเนี่ยนะ
ชาวบ้านมาดูกันเยอะเลย เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ใช้สำลีก้านยาวอะค่ะ
น้ำลายจากช่องปากของนายสุภวัฒน

นำไปเป็นหลักฐานทางคดีเพิ่มเติมด้วย
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเนี่ยตอนเก็บหลักฐาน

คือถามว่าทำไมทำไมถึงฆ่าลูก

ตอนลูกตายทำอะไรไม่ถูกเลยเอาไปฝัง

พ่อเด็กบอกว่าไม่จริงแล้วก็สายหัว

ทำไมถึงไม่ได้เอาดำเนินการทำศพตามปกติ

แล้วทำไมลูกเขาถึงเสียชีวิตนะคะ

ไม่อยู่

คุณผู้ชมคะแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เจอ

หล่นอยู่รอบบ้านก็เก็บไปตรวจสอบนะคะ

มีกล่องนมโรงเรียนถูกเผา

มีขวดเป็นขวดบรรจุน้ำกระท่อม
เหมือนกับต้มน้ำกระท่อมอยู่ในบ้านด้วย
อะค่ะในครัวก็มีข้าวของเครื่องใช้

ตู่เสือผ่าถี่นอนจานชามก็กระจายเกลื่อนพื้น
ทีนี้ค่ะตัวนายสุภวัฒน์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะเมื่อกี้เขาก็ปฏิเสธใช่ไหมคะ
บอกว่าไม่ได้ฆ่าลูกไม่ได้ตั้งใจแต่ลูกตายแล้วทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยเอาศพลูกไปฝังแต่เขายอมรับว่าเขาเสพยาบ้าเกือบทุกวันนะคะ
โดยเฉพาะลูกคนเล็กก็คือเด็กที่เสียชีวิตนะคะ แล้วทำร้ายยังไง ค่ะ
ทุบบ้างตีบ้างจับกดน้ำบ้างเอาน้ำฉีดบ้างดูสิคะ
ถามอีกว่าแล้วทำบ่อยไหมเขาตอบว่าห้าวันต่อสัปดาห์
อื้อฮือ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันห้าวันต่อ สัปดาห์

นี่ค่ะส่วนวันที่เกิดเหตุนะคะ
เขาบอกว่า สิบเอ็ด สิงหาคมตอน สิบโมงเช้า

แต่เมียไม่มีเงินก็เลยทะเลาะกัน
โมโหโมโหเมียแต่ไปทุบลูก
ทุบตีลูกแล้วก็เอาลูกเนี่ยไปกดน้ำจนมิดหัวค่ะ
ในถังน้ำในห้องน้ำอะนะจนลูกอะแน่นิ่งไป
แล้วก็อุ้มลูกออกมาส่งให้เมียในห้องนอน
หลังจากนั้นตัวเองก็ออกจากบ้านไป
สี่ทุ่มเมียโทรไปบอกว่าลูกไม่หายใจแล้ว
เขาก็กลับมาเมียบอกว่าลูกตายแล้ว
แต่นายสุภวัฒน์อ้างว่าไม่มั่นใจว่าลูกตายจริงหรือเปล่า ค่ะ
ก็ไม่ได้พาลูกไปหาหมอนะ
ไม่มั่นใจแต่ไม่ยอมพาไปหาหมอนะ

มั่นใจว่าลูกตายหรือเปล่าแต่ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นไม่พาไปหาหมอ
วันรุ่งขึ้นสิบสองสิงหาคมแล้วคือวันแม่คุณผู้ชมมันน่าเศร้าไหมล่ะ
วันแม่เอาศพลูกไปฝังกันนะคะ

คือเอาศพลูกสาวใส่รังกระดาษห่อด้วยผ้าขนหนูสองผืน
เทปกาวขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกันสองคน
ผัวเมียตอนบ่ายสามไปที่สำนักสงทุ่งโศก
แล้วไปโกหกพระว่าลูกตายเพราะอุบัติเหตุรถล้ม
พระท่านก็หลงเชื่อ ยังมีหน้าอีก
โอ้โกหกพระ พระก็ทำพิธีฝังศพให้เด็กอะนะคะ ค่ะ
แล้วขู่เมียว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเมียก็เลยไม่กล้าบอกใคร
แล้วก็เรื่องมันแดงขึ้นมา คือเมียหนีออกจากบ้านไป
แล้วไปบอกแม่ตัวเอง นายสุภวัฒน์เองก็ยอมรับว่า
สาเหตุที่ลูกตายเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าผมทำร้ายร่างกายลูกสะสมหลายครั้งหลายหนละมั้ง
หลายครั้งหลายหน จนครั้งสุดท้ายพลั้งมือแรงเกินไปลูกตาย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากชี้จุดจำลองการทำร้ายลูกเสร็จเนี่ยนะคะ
ตำรวจกองปราบก็นำตัวนายสุภวัฒน์เดินออกจากบ้านไปขึ้นรถ
นักข่าวก็อยากรู้นะก็ถามอีกครั้งหนึ่งว่า
แล้วถามจริงเถอะฆ่าลูกทำไมทำไมถึงฆ่าลูก
เขาก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่ได้ฆ่า
นักข่าวถามว่าลูกตายยังไงเขาก็ตอบมาว่าไปถามเมียเขา
เพราะตอนลูกตายเขาไม่อยู่บ้าน
ทีนี้คุณผู้ชมเราอยากให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปได้มาแล้วก็ได้มาจากแม่ของเด็กค่ะ

ที่แรกค่ะแม่เขาแอบถ่ายไว้ตอนที่นายสุภวัฒน์พ่อของเด็กเนี่ย
ลงมือทำร้ายร่างกายน้องวัยสี่เดือน
ยังแบบเบาะอยู่เลยนะคะได้ยินเสียงยัง
คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปเต็มก่อนค่ะ
มีคนแบบนี้บนโลกใบนี้ค่ะ โอ้โหเสียงตีเสียงทุบมันดังมากนะ
แล้วคุณผู้ชมนึกภาพว่าเด็กสี่เดือนนะ สี่เดือนยังร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้
สิ่งที่เขาสะท้อนออกมาความเจ็บปวดได้แต่แอ้แบบนี้ค่ะ
วินาทีคลิปนี้ยาวสิบแปดวินาทีแต่มันมากนะคะ
กับเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่จะโดนกระทำอะไรแบบนี้

คลิปนี้แหละค่ะเป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่าสุภวัฒน์ พ่อแท้ของเด็ก

เรามีโอกาสไปคุยกับอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชม
คุณยายของน้องนะคะชื่อว่าคุณยายสายบัวอายุสี่สิบหกปีค่ะ
คุณยายนี่แหละที่เป็นคนนำเรื่องไปปรึกษาญาติ
ที่เป็นตำรวจบอกว่าให้ช่วยเหลือหน่อย
ยายเล่าบอกว่าลูกสาวก็คือพรณภาอยู่กินกับสุภวัฒน์
ตั้งแต่เรียนจบมสามตั้งแต่ปีห้าเก้านับประมาณห้าปีค่ะ
ลูกสาวมีลูกกับนายสุภวัฒน์สองคน

กับคนเล็กที่เสียชีวิตคือสี่เดือน
ทั้งคู่มีอาชีพขายกล้วยไม้ออนไลน์
ลูกสาวก็ไม่ค่อยมาหาแม่หรอกนะคะ
จะมาก็คือตอนทุกข์ตอนมีปัญหาครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุ สิบ สิงหาคมค่ะลูกสาวส่งข้อความทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าถูกสามีทำร้ายไม่สามารถโทรศัพท์หาแม่ได้
และบอกด้วยว่านายสุภวัฒน์เนี่ยทำร้ายร่างกายหลานสาวคนเล็ก
ก็คือน้องที่เสียชีวิตจนได้รับบาดเจ็บ

สภาพของน้องวัยสี่เดือน
ตอนที่คุณพรณภาส่งมาให้ยายของน้องดู
โอ้โห สภาพของน้องคือใบหูคิ้วหน้าหน้าท้อง

รอยเขียวที่ขอบตาเด็กสี่เดือนมีรอยเขียวที่ขอบตา
ซึ่งคุณยายก็กำชับไปแล้วบอกว่าให้ลูกสาวก็คือพรณภา
ไปแจ้งความซะลูกสาวบอกว่าก็พยายามอยากจะไปแจ้งความ
ตอนนี้มันออกจากบ้านไม่ได้พยายามหาทางหนีอยู่นะคะ
และที่สำคัญเธอเองก็กลัวว่าจะโดนทำร้ายร่างกายนี่ขนาดเด็กสี่เดือน
มันยังทำได้ขนาดนี้แล้วภรรยาอายุยี่สิบกว่า
จะทำขนาดไหนนะคะถ้าเกิดหนีมานี่คือไม่แน่นะ
อาจจะตายคามือเหมือนกันนะคะ
กระทั่งล่าสุดค่ะเกือบเที่ยงวันของสิบเจ็ดสิงหาคมนะคะ
ลูกสาวส่งแชทมาบอกแม่บอกว่า แม่น้องเสียชีวิตแล้ว
แล้วบอกว่าอยากจะหนีออกจากบ้านแม่ก็เลยเอาล่ะอยากจะหนีใช่ไหมเดี๋ยวแม่ช่วย
จึงนัดแนะให้ลูกมาเจอที่โรงพักเวียงสะเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
พอมาเจอกันที่โรงพักเวียงสะแม่บอกว่าตอนนั้นยังไม่ทันได้ถามอะไรเลย
เพราะก็กลัวลูกสาวเองก็ตกใจแล้วก็บอกเพียงแต่ว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูอยากหนีต่อมาครอบครัวก็เลยไปขอความช่วยเหลือ
ญาติที่เป็นตำรวจสุดท้ายแล้วก็เอาเรื่องเนี่ยไปแจ้งกองปราบ
ก็คือช่วงเย็นของยี่สิบหกสิงหาคมนะคะ
ก่อนที่จะมีการไปควบคุมตัวนายสุภวัฒน์เมื่อคืนนี้
แล้วก็มีการสอบปากคำคุณพรณภา
คือคุณผู้ชมค่ะคุณยายเนี่ยคุณยายสายบัวเนี่ยนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาลูกสาวโดนทำร้ายทุบตีประจำ
คือเป็นอาจินเนี่ยค่ะเพราะลูกเขยเนี่ยคลั่งยาบ้า
แล้วก็ข่มขู่ตลอดเลยบอกว่าถ้าไปบอกพ่อแม่
เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายยกครัวเลย
และหลังจากที่ลูกเขยทำร้ายลูกสาววัยสี่เดือนของเธอแล้วเนี่ยนะคะ
คุณพรณภาเนี่ยยังเล่าบอกว่าแล้วยังมาข่มขู่ตัวเธออีกนะ
เดี๋ยวเถอะถ้าเอาเรื่องไปบอกใครนะ
เดี๋ยวจะเป็นแบบลูกก็คือจะฆ่าแบบลูก

คือเขาเคยทำจริงเด็กสี่เดือนเขาก็ทำจริง
คุณพรณภาเขาก็กลัวว่าเขาจะโดนแบบนั้นจริงนะคะ

อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมที่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกต

คุณพรณภาคุณเล่นยาด้วยหรือเปล่า
แล้วคุณรู้เห็นกับการเสียชีวิตของลูกด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะคุณยายสายบัวบอกว่าเรื่องยาเสพติด
รับว่าลูกสาวเคยเสพยาเสพติดจริงเมื่อหลายปีก่อน
แต่ยืนยันครั้งนี้ครั้งที่น้องเสียชีวิตเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่ลูกสาวก็คือคุณพรณภาไปเสพยา

แล้วที่สำคัญลูกสาวเป็นคนรักลูกมาก
จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกสาวจะทำร้ายลูกในไส้ของตัวเอง

ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นทางครอบครัวของลูกเขย
ก็คือครอบครัวของสุภวัฒน์เนี่ย เอ๊ะจะเอาผิดลูกสาวของตัวเองด้วยไหม
คุณยายบอกว่าก็แล้วแต่ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการ
แล้วก็ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะคะ
หลังจากนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นคุณเขมสอน
คุณยายเล่าบอกว่าก่อนที่น้องจะเสียชีวิตนะ
มีรางสังหรณ์ด้วยว่าอยู่ดีสร้อยข้อมือที่สวมใส่เป็นประจำ
มันขาดคือตามความเชื่อของโบราณ
คือถ้าเกิดสร้อยขาดหรืออะไรชำรุดเนี่ย
คือลางบอกเหตุไม่ดีละหลังจากนั้นไม่นานค่ะ
ก็รู้ข่าวว่าหลานตายยอมรับว่าเสียใจ
ไม่คาดคิดเลยว่าหลานวัยสี่เดือนจะมาจบชีวิตแบบนี้
เขาบอกแม่น้องเสียแล้ว
เอ้าทำไมเขาก็เงียบแชทมา
ไม่ได้แชทแชทอย่างเดียวคือแชทของเขาก็จะ แชทแล้วก็ลบแชทก็ลบ
แล้วก็เขาบอกว่าหนูจะหนีออกมาให้แม่มารับหนูหน่อย

ถ้าไปคุยกับพ่อกับแม่มึงกูจะฆ่าพ่อฆ่าแม่มึง
เขาเลยไม่เคยติดต่อแม่เลย
นี่ลูกเพิ่งบอกเมื่อไม่วันสองวันนะ
กูจะฆ่าให้เหมือนลูกฆ่ามึงให้เหมือนลูก
ถ้าบิวยอมเลิกมาอยู่กับแม่แม่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเอง
แต่เขาก็บอกเขาไม่เลิกถ้าพี่ตั้มไม่เลิกไม่ทิ้งเขาเขาก็ไม่ทิ้ง
ถ้าถามจริง ๆ รู้ว่าลูกรักลูก
แต่ลูกปกป้องของลูกของเขาไม่ได้
เพราะปกป้องป้อมเขาก็เจ็บถามว่ารักไหมเขารักมากของเขา

แต่ความเป็นจริงอะมันค่อยปรากฏขึ้นเองแหละ
คุณผู้ชมคะแต่ว่าแม่ของนายสุภวัฒน์ผู้ก่อเหตุ

เขาสงสัยในตัวลูกสะพ้าย เขาสงสัยในตัวนางพรณภา นี่ไง
เหมือนที่คุณโรสลินบอกว่าคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ
รู้เห็นด้วยไหมเกี่ยวด้วยไหม
กับการเสียชีวิตของลูกเนี่ยก็คุณอยู่ด้วยกัน
ผัวเมียเนี่ยคุณก็ดูแลลูกอยู่ด้วยกัน
คุณรู้เห็นด้วยไหมนี่นะคะ
นางศรีสุดาแม่ของนายสุภวัฒน์นะคะก็ไปดูจุดที่ฝังศพเด็กเอาไว้
แล้วก็จะมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่ม
คือนางศรีสุดาบอกว่าที่จะมาให้ปากคำกับตำรวจเนี่ย

เพราะเชื่อว่าลูกชายกับลูกสะพายร่วมกัน

ไม่เชื่อว่านางพรณภาจะไม่รู้เห็นเลย
เพราะว่าตั้งแต่วันที่เด็กตาย
ก็เห็นก็ร่วมมือกันเอาศพเด็กไปฝังดิน
ถ้าไม่มีส่วนรู้เห็นก็ควรจะรีบแจ้งตำรวจไม่ใช่เหรอ

ไม่ใช่ปล่อยให้เด็กตายหลายวันแล้วเพิ่งมาแจ้งตำรวจ
ที่อ้างว่าไม่กล้าหลบหนีไปไหนกลัวถูก
ลูกชายแม่ทำร้ายเนี่ยแม่บอกว่าไม่จริง

ยังใช้ชีวิตปกติขายของออนไลน์
เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ที่ลูกชายแม่จะก่อเหตุคนเดียว
มันไม่ใช่ คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่ว่าเป็นลูกไม่ใช่ลูกเขาอะไรไม่ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ไม่เคยมีนะความเชื่อของปีเท่าวะ

พอล่วงว่ามันทำกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว

หม้อนมแม่กินล้านตายวันที่

ก็เป็นสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกตนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับพรณภาค่ะ
คุณผู้ชมแม่ของน้องวัยสี่เดือนที่เสียชีวิตนะคะ

บอกว่าสี่ทุ่มของวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
สามีก็คือสุภวัฒน์นำตัวลูกสาวคนเล็ก
ทุบตีในห้องน้ำแล้วก็พาไปกดหัวในห้องน้ำ
รวมเวลาในการทำร้ายร่างกายน้องเนี่ยนานกว่าครึ่งชั่วโมง

พยายามเรียกลูกแล้วนะจับชีพจรลูก

ตอนนั้นเสียใจมากที่ไม่ตัดสินใจ

ส่วนสาเหตุเกิดจากสามีขอเงินสี่ร้อยบาท
เพื่อจะไปซื้อยาบ้าแต่เธอไม่ให้
สามีก็เลยประชดด้วยการทำร้ายร่างกายลูกนะคะ

แล้วก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยของตัวเธอเองด้วย
พยายามติดต่อวัดต่างเพื่อนำศพลูกไปฝัง

ก่อนจะเริ่มวางแผนหนีไปพักบ้านเพื่อน
ในคืนวันที่สิบสองสิงหาคม
แล้วติดต่อแม่เมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม

วันนี้ตอนที่ไปชี้จุดฝังศพลูก

แล้วก็พูดกับลูกบอกว่าขอให้ลูกไปสบายนะคะ

ก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับสามีให้ถึงที่สุดค่ะ
แล้วทำไมเราถึงไม่แจ้งทันทีเลยล่ะคะว่าลูกตายแล้วไม่แจ้งคนอื่นนะคะ